เป็นคดีที่มีเสียบ่อกุ้งที่นครปฐมถูกยิงเสียชีวิต

คาดว่าความหึงหวงเรื่องของปมชู้สาวอะไรพวกนี้

เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ตำรวจสพมนครปฐมก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุครับ
หลังจากได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิต
เป็นบ้านพักที่ตำบลดอนยายหอมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม

จะเปิดโล่งลักษณะใต้ถุนสูงนะครับ

ที่นายนัทธพงศ์นามสกุลมณีโชธ
ชื่อเล่นชื่อแบงค์อายุสามสิบปี

นอนหงายอยู่ที่เปรย์นะฮะ

ไม่สวมเสื้อสวมกางเกงขาสั้นสีแดง
แล้วก็มีผ้าขาวม้าคาดอยู่ที่เอว
ที่มือเนี่ยยังถือเสื้อยืดสีขาวอยู่นะฮะ

ส่วนบาดแผลที่ถูกยิงนะฮะ

แล้วก็เฉียวนิ้วมือซ้ายอีกหนึ่งนัด

มีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้า มม.

มีพวกขวดเบียร์ขวดน้ำนะฮะ
น้ำอัดลมมีแก้วเบียร์พวกนี้ด้วย
ลักษณะแบบนี้นะฮะที่เกิดเหตุ

จากการสอบสวนของตำรวจเนี่ย
ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะครับ

มาดื่มเบียร์ที่บ้านของนายนัทธวุฒิ

ส่วนนายนัทพงศ์นี่คือเพื่อนมาหาที่บ้าน
แล้วมีเพื่อนอีกประมาณเจ็ดแปดคน

เลี้ยงกุ้งเหมือนกันทำบ่อกุ้งเหมือนกัน
ก่อนเกิดเหตุคาดว่าทั้งคู่นะฮะ

แม่ทั้งชื่อจริงชื่อเล่นนี่คล้ายกันหมด

นายนัทธวุฒิก็เลยชักปืนขึ้นมายิง

ไม่ทันตั้งตัวนะฮะ นี่ฮะ ค่ะ

นัทธวุฒิที่เป็น

เสื้อสีส้มนั่งข้างหน้านี่คือผู้ตาย

แล้วนัทพงศ์นี้ชื่อเล่นชื่อแบงค์

ต้องต้องค่อยไปแล้วเรื่องนี้นะฮะ คล้ายกัน

หนีไปเลยนะฮะขับรถกระบะ

เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้

กับแบงค์นี่เขาเป็นเพื่อนรักกันมาก่อนนะฮะ

คบกันไปพักนึง แล้วเพิ่ง

อาชีพมีบ่อกุ้งเลี้ยงกุ้งเหมือนกัน

นี่คือภาพที่แม่เขารู้ข่าว

กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งก็มามีปัญหากันอีก

เนี่ยมาแอบชอบแฟนสาวของตัวเอง
อืม คือแฟนสาวของผู้ตายเนี่ย
ชื่อนางสาวอุตสากล่องเงินนะฮะอายุยี่สิบเก้านะครับ
บอกว่านี่ฮะก็คบกับผู้ตายมานานสี่ปีกว่าแล้ว
เดี๋ยวสิบตุลาคมนี้จะถึงวันคล้ายวันเกิดของแฟนแล้วนะ
แล้วมามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอยู่ดีจะมาเสียชีวิต
ถูกยิงเสียชีวิต โดยบอกว่านายนัทพงศ์ที่เสียชีวิต
มีอาชีพเลี้ยงกุ้งมีบ่อกุ้ง มักจะมานอนอยู่ที่บ่อกุ้ง
ซึ่งก็อยู่ใกล้ที่เกิดเหตุนี่แหละเธอก็จะอยู่ที่บ้านพักนะ
ห่างจากจุดเกิดเหตุหนึ่งกิโลเมตรช่วงเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
นัดแล้วเสียงมันก็เงียบหายไปนะฮะขณะนั้นเธอก็ไม่ได้เอกใจนะครับ
กระทั่งมีเพื่อนบ้านเนี่ยเพื่อนข้างบ้านมาบอกว่า
แฟนก็คือในแบงค์เนี่ยฮะในภาพนี้นะครับ ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ก็เลยรีบเรียกแม่ให้มาดูด้วยกันแม่ก็คือแม่ของนายนัทพงศ์นะฮะ
ส่วนนี้ฮะคือแม่ฮะแม่ของนายนัทพงศ์มาถึงที่เกิดเหตุก็โอ้โห
ร้องไห้เสียใจต้องช่วยกันเนี่ยฮะดูแลนะครับเพราะว่าเป็นลมล้มพับนะครับ

ไม่รู้ค่ะหนูมาถึงก็เห็นเขาตายแล้วอะ แล้วปกติเขานั่งดื่มเหล้ากันในวงไหมคะ หนูก็ไม่รู้พี่เพราะว่าเขานอนบ่อไง ตอนที่ได้ยินปืนอะเสียงดังกี่นัด สองสองสองนัดหรือสาม
เหตุค่ำเมื่อวานนี้ก็หนีไปนะครับเดี๋ยวความคืบหน้าเรามีให้นะครับชุดสืบสวน
โบเนี่ยนะครับคาดว่ายังไปกบดานอยู่แถวบ้านเพื่อนบ้านญาติ
ยังไม่ออกนอกพื้นที่นะครับก็มีพยานในที่เกิดเหตุอยู่เก้าคนนะ
ค่ะที่เขานั่งดื่มกินกันเมื่อวานนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คืออุ้มที่เป็นแฟนสาวของโบนะฮะ
ตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำแล้วเพราะว่าโบเนี่ยเขาเข้าใจว่าแบงค์ผู้ตายเนี่ย
มาแอบชอบแฟนสาวเขานะครับจากการสอบสวนเบื้องต้นคาดว่าปมเหตุ
ก็เกิดจากความหึงหวงเพราะว่าในโบผู้ต้องหาเนี่ย
เข้าใจว่าในแบงค์ผู้ตายเนี่ย จะมาแอบจีบแฟนสาว
มาชอบแฟนสาวแอบตีท้ายครัวเขาว่าอย่างนั้นเถอะ
ทั้งทั้งที่เป็นเพื่อนรักกันนะครับหรือก็อาจจะเป็นไปได้ว่า
อาจจะดื่มเหล้าจนเมาจนหลอนแล้วก็ระแวงคิดมากไปเอง
ประวัติของมือปืนนะครับเคยต้องโทษคดียาเสพติดมาแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยอาจจะมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยหรือไม่
ตอนที่เกิดเหตุจะเมาจะหลอนจะคลั่งอะไรหรือเปล่านะครับ
ตำรวจนะฮะวันนี้ขออนุมัติศาลนครปฐมออกหมายจับนายนัทวุฒิไทยยิ้ม
หรือว่าในโบข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ แล้วก็พยายามกดดันให้เข้ามามอบตัว
ล่าสุดเนี่ยมามอบตัวแล้วแต่ว่าเดี๋ยวท่านรอแป๊บนึงเดี๋ยวรายงานความคืบหน้าให้
คุณผู้ชมคะพาไปดูบรรยากาศงานศพของในแบงค์ผู้เสียชีวิตก่อนนะคะ
ญาติก็นำไปสวดพระพิธรรมศพที่วัดดอนยายหอม
นี่คือบรรยากาศตอนรดน้ำศพนะคะ คนในครอบครัวญาติเพื่อน
มาร่วมรดน้ำศพด้วยความโศกเศร้าแล้วค่ะ พ่อของแบงค์ค่ะ
บอกว่าเสียใจมากนะคะเพราะว่าแบงค์เป็นลูกชายคนโตและเหลือเพียงคนเดียว
เมื่อสี่ปีก่อนน้องแท้ของในแบงค์ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต
เองก็กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากินทำบ่อกุ้ง
พ่อบอกว่าไม่คิดเลยว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ค่ะ เสียใจครับ เครียดไหมคะคุณพ่อ เครียดธรรมดา คนเรา มีลูกนะคนเหนือก็ทำมาหากินนะ อืม
ด้านแม่ของแบงค์นะคะก็บอกว่าติดต่อลูกชายไม่ได้มาห้าวัน
เพราะลูกชายต้องลากกุ้งขายก็ไม่อยากจะรบกวนลูก
ปกติลูกก็จะมานอนที่บ้านแม่บ้างเฝ้าบ่อกุ้งบ้าง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม่บอกว่าตัวแม่ไม่รู้ว่าสาเหตุมันคืออะไร
ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการดำเนินการทางด้านคดีนะคะ ตกใจด้วยเสียใจด้วยเพราะเรามีลูกคนเดียวเพราะช่วงนี้เขาล่ากุ้งเราไม่อยากยุ่งเราต้องเตรียมบ่อล้างบ่อเขาต้องดูแลบ่อ เขาได้มาเคยมาเล่าปัญหาอะไรให้ฟังไหมคะ ปัญหาส่วนตัวเรื่องความรักชู้สาว ไม่ ไม่ไม่ไม่ไม่เคยเลยเพราะเขามีแฟนอยู่แล้ว
แฟนของเขา น่าจะไม่มีเรื่องชู้สาวเพราะเขามีแฟนแฟนเขาก็สวยนะแฟนเขาก็หน้าตาดี เออ ใช่เขาคบกันมาตั้งสี่ปีแล้ว คุณแม่ยืนยันว่า
เราก็สันนิษฐานไม่ได้เพราะเรามันไม่เคยมีศัตรูเราก็ไม่รู้

เพื่อนดูเห็นเพื่อนไหมเออ

เราไม่บอกเราอยากไหมแต่ให้เขาคิดเอง
เพราะมันไม่สมควรทำ

ใช่ไหมเราจะไปว่าเขาเราก็ไม่อยากว่า
เพราะเราไม่รู้เบื้องหลังว่าตื้อลึกหนาบังเป็นไง

อืม ก็คือรักทั้งคู่
ใช่เราก็ไม่คิดว่าจะทำกันได้
แต่เราก็ไม่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ว่าเราไม่รู้
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับลูกพี่ลูกน้องของแบงค์นะคะ
เขาก็ให้ข้อมูลว่าปกติก็จะมีการคุยโทรศัพท์กับแบงค์บ้าง

เมื่อวานนี้ค่ะเวลาประมาณบ่ายสามสี่สิบหกนาที
ปกติก็ไม่ได้โทรแบบตลอดนะก็โทรบ้าง
แต่เมื่อวานนี้โทรไปเฉยเลยอะไรก็ไม่รู้

ลูกพี่ลูกน้องคนนี้ก็ถามแบงค์ว่าอยู่ไหน
แบงค์ตอบว่าอยู่บ่อกุ้ง

จะทำอะไรก็ระวังตัวหน่อยนะ

แบงค์เองไม่ได้ตอบอะไรก็วางสายไป
ทีนี้ลูกพี่ลูกน้องคนนี้บอกว่าพอมารู้ข่าว
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกับแบงค์นะคะ
ที่นั่งกินด้วยกันผมโทรไปชวนไปนั่งกินในกลุ่มนั้นกลุ่มบ้านบ้านที่ตาย
ก็มีแค่นี้ แต่เราก็โทรเหมือนไปบอกว่าระวังตัว

รถมันจะจอดอยู่บ้านบ้านที่ตาย

เออเห็นรถหลาดผมอยู่อะโอเค
แล้วช่วงหลังรถไม่ได้ไปอยู่มาหลายอาทิตย์ไง
ก็เลยโทรถามเอออยู่ไหนอยู่บ่ออะไรอย่างนี้

ก็ไม่ได้คิดนะว่าจะยิง
แฟนก็เหมือนแบบเตือนแล้วระวังตัวไว้นะอะไรพวกเนี้ย
คือมันจะอยู่พวกแฟนพวกอะไรมันจะอยู่กลุ่มเดียวกัน
คือมันก็เหมือนกับเตือนแล้วแต่อันนี้ไม่ฟังอะ
นี่ค่ะเหมือนลูกพี่ลูกน้องคนนี้เขาบอกว่า
พอจะรู้มาบ้างว่ามีคนจะทำร้ายแบงค์

บอกจะทำอะไรก็ระวังตัวหน่อยก็แล้วกันนะ
นี่ค่ะคือประโยคสุดท้ายที่คุยกับแบงค์

ทางญาติญาติทางคนใกล้ชิดก็บอกว่า
เป็นคนนิสัยดีคือทุกคนบอกแบบนี้
เพื่อนทั้งญาติบอกเป็นคนนิสัยดีตั้งใจทำมาหากินกำลังตั้งตัว
เสียใจมากที่เกิดเรื่องไม่คาดฝันแบบนี้ค่ะ

เมื่อหกโมงเย็นที่ผ่านมาครับ
มือปืนมามอบตัวกับตำรวจแล้วนะครับ
มามอบตัวกับพนักงานสอบสวนสพเมืองนครปฐมแล้วนะครับ
นี่ฮะมาถึงก็ถูกนำตัวเข้าห้อง

นั่งให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่อยู่นะครับ
ก็มาพร้อมกับของกลางที่ใช้ก่อเหตุนะครับ
ขนาดเก้ามอมอแล้วก็กระสุนด้วยนี่ฮะ
ของกลางเอามามอบให้กับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ
ก็สวมหมวกสวมเสื้อคลุมสีดำมามาถึงตำรวจก็นำตัวเข้าห้องสอบสวนทันที
อืมก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาตามขั้นตอนนะครับ พันตำรวจเอก
ชัดปันธการคล้ายคลึงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐมบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาเนี่ยเบื้องต้นผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับ
ค่ะ บอกว่าเป็นคนยิงเขาจริงนะครับปมเหตุเนี่ยอ้างว่ามาจากเรื่องชู้สาว
เนื่องจากไม่พอใจนายนัทพงศ์ผู้ตาย ที่ชอบมาแซวภรรยาเขาหลายครั้ง
อันนี้ผู้ต้องหาอ้างนะฮะ ขวามือนี่คือผู้ที่เสียชีวิต
ซึ่งเขาไม่มีสิทธิ์มาชี้แจงนะฮะต้องให้ความเป็นธรรมเขาด้วย
แต่ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าไม่พอใจที่มาแซวภรรยาเขาหลายครั้ง
เคยเรียกมาคุยกันแล้วแต่ก็ไม่ยอมหยุด ล่าสุดเนี่ย ยังมาส่งจูบให้กับภรรยาเขาอีก
เขาก็เลยไม่พอใจแล้วเมื่อคืนนี้ตอนเกิดเหตุเนี่ย
ผู้ต้องหาก็คือนายนัทธวุฒิอ้างว่า ก่อนที่จะยิงนายนัทธวุฒิเนี่ยนะก่อนจะ
ยิงนายนัทพงศ์เนี่ย นายนัทพงศ์เนี่ยพยายามจะชักปืนมายิงเขาก่อน
เขาก็เลยต้องชักปืนมายิงใส่เพื่อป้องกันตัว
แต่ตำรวจบอกว่าผู้ต้องหาก็กล่าวอ้างได้หมด
เพราะว่าตอนที่ตำรวจมาตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
ก็เนี่ยพบปลอกกระสุนปืนผู้ตายถูกยิงอยู่
แต่ไม่เห็นมีปืนที่ตัวผู้ตายเลย
เจ้า ที่เสียชีวิตเจ้าแบงค์เนี่ยนะฮะ ก็ไป แซวภรรยาเขาอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็มีการเหมือนจะอาวุธปืนมาจะทำร้ายเขาด้วยเขาเลยใช้อาวุธปืนของเขา ก่อเหตุในครั้งนี้ครับผม ก็คือมีพฤติกรรมเหมือนจะต่อสู้กัน อันนั้นเป็นคำกล่าวอ้าง ก็ครับ ครับ เอาเป็นว่ามามอบตัวแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

ณขณะนี้นะครับสำหรับผู้ที่ก่อเหตุคือนายนัทวุฒิหรือว่านายแบงค์นะครับ
ในโบนะฮะนี่นายนัทวุฒิไทยยิ้มนะครับ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องของมีอาวุธ
โดยอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ข้อหาพาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะ

แล้วก็ฝากขังช่วงระหว่างดำเนินคดีกันต่อไป